ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก คนโสดจะพบคนน่ารักถูกใจ
จะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ได้เลยหากใช้ผู้ใหญ่เป็นสะพานจะมีผลดีมาก
คนมีคู่ที่ยังไม่มีทายาทจะมีข่าวดีได้ทายาทสมใจ
สุขภาพขอให้ระวังความเครียดและไมเกรน
ควรหาโอกาสพักผ่อนร่างกายและจิตใจ
การงานจะได้ผลดีจากการเปลี่ยนแปลงงานหรือปรับปรุงงานภายในหน่วยงาน
เดินทางกลางคืนให้ใช้พนักงานขับรถของบริษัทดีกว่าขับเอง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์